คุณผู้ชมครับเมื่อปีห้าแปดเนี่ยเคยมีข่าวดังเรื่องไฟไหม้บ้านปริศนา
อยู่ดีไฟมันก็ลุกไหม้ตามจุดต่างต้องมาไล่ดับกันที่พัทธลุง
กว่าครั้งจนที่สุดแล้วก็ตั้งกล้องวงจรปิดจนรู้
ว่าตกลงเขาจุดมีคนไปจุดกันเองอะไรพวกนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับมีที่จันทบุรีตอนนี้สี่หลังแล้วนะครับ
ที่อยู่ดีไฟมันก็ลุกไหม้บ้านตามจุดตามพื้นที่ต่าง
ตู้เสื้อผ้าก็ไหม้ตู้เย็นก็ไหม้
แล้วไหม้มาเป็นเดือนแล้วนะคะยังหา สาเหตุไม่ได้เลยอะ ใช่
ก็หลักเนี่ยเริ่มจากบ้านของนายเสถียรสังคธรรมอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งอยู่ที่หมู่หกตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมว
นี่ฮะอันนี้เป็นคลิปเมื่อ๒๔เมษายน
กลางดึกแบบนี้แหละครับอยู่ดีไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมานะฮะ
เมษายนนะครับก็ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
ไหม้สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านไม่ทราบสาเหตุ
ก็ต้องมาช่วยกันดับไฟขนของออกมานอกบ้าน
ถ้าจะเอาจริงเลยนะเจ้าของบ้านบอกว่า
เริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหนึ่งด้วยติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
เฉลี่ยแล้ววันละครั้งสองครั้งวันไหนอากาศร้อนจัด
มันก็ไหม้ขึ้นหลายจุดบางวันเนี่ยติดต่อกันเป็นสิบครั้งคุณเขียนมาสอน

นอกจากนี้บ้านของพี่สาวของนายเสถียรรั้วติดกันเลย
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่อบตสามพี่น้องก็มาตรวจสอบให้แล้ว

ตรวจสอบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
พฤษภาคมนะครับ

ก็ยังไม่รู้สาเหตุอะไรแน่ชัด
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับ
ที่บ้านของนายนรงสังคธรรม
อยู่ติดกับรั้วบ้านของนายเสถียรเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันดับเพลิงนะครับ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไง

บ้านหลังหลักเลยที่เกิดก่อนเขาเพื่อนเลยเนี่ย
มูลค่านี่เกือบสามล้านนะสร้างมาห้าปีแล้ว
ช่วงปลายปีที่แล้วธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบมีไฟไหม้ครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้แจ้งอะไรใครเพราะเกรงว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะหาว่ากุเรื่อง
ตอนนั้นอยู่ดีมันก็ลุกไหม้ขึ้นมานะครับ
เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนายเสถียรบอกว่าเคยจ้างคนมาขุดบ่อบาดาน
แต่ตอนนั้นไม่เจอตาน้ำขุดสองบ่อจะทำบ่อทุเรียนนะครับก็ขุดลึกด้วย
แต่ว่าระหว่างขุดเจาะมันมีเศษดินสีดำมีฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่วบริเวณบ้าน

หลังจากนั้นสองสัปดาห์ก็มีไฟปริศนาเกิดขึ้น
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับฝุ่นที่ปลิวมาหรือเปล่า
ตอนนี้ครอบครัวก็อยู่อย่างหวัดภาวะไม่กล้าออกไปไหนเลย
เพราะกลัวว่าถ้าออกจากบ้านไปเดี๋ยวไฟมันไหม้แล้วไม่มีคนดับ

เพราะว่าไม่รู้อยู่ดีจะไหม้จุดไหนเมื่อไหร่ไหม้อยู่เรื่อยแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวแท้รัฐทีวีก็เลยไปเลยค่ะที่บ้านของนายเสถียรนะคะ
ไปดูบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านไม้เกือบทั้งหลังนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยก็เกลื่อน
บางอันก็ต้องเนี่ยยกกันมาเอามาวางเอาไว้หน้าบ้านเพราะกลัวถูกไฟไหม้ไง
แล้วก็มีร่องรอยไฟไหม้ตามจุดต่างภายในบ้าน
รวมแล้วที่ทีมข่าวของเรานับดูเป็นสิบจุดนะคะ
อย่างที่บอกว่าตู้เย็นก็ไฟไหม้อะ

ทีนี้เนี่ยในห้องนอนไหม้เยอะสุดเลยค่ะ

เตียงนอนถูกลื้อออกไปหมดแล้ว
แล้วก็บนผนังก็มีรอยควันไฟ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด เมษายนที่ไหม้ห้องนี้ค่ะ

แล้วเขาก็เล่าว่าสิบห้าเมษายนก็ไหม้อีก
ก็คือที่หลังตู้เสื้อผ้า
นี่ก็จะเห็นชัดว่ามันมีรอยไหม้นะคะ

เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยจริงแล้วจุดนี้เนี่ย
เป็นตู้ที่มีชั้นใส่เสื้อผ้า
แล้วก็มีตุ๊กตาวางอยู่แต่ไฟมันไหม้ไปหมดแล้วอะค่ะ

เขาก็อยู่บ้านเฝ้ากันกลัวไฟจะไหม้

จากนั้นก็ทิ้งช่วงไประยะหนึ่ง
เดือนเมษายนเนี่ยคือไม่นับไม่ถ้วนนะคะ

เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาก็เลยลองสังเกตดู
ว่าลักษณะของไฟไหม้แต่ละครั้งเนี่ย
มันเกิดช่วงเวลาไหนอะไรยังไง
เจ้าของบ้านบอกว่าส่วนใหญ่จะเกิดหลังฝนตกค่ะ

ใช่พอหลังฝนตกใหม่เนี่ยมาเลยไหม้แล้ว
หรือไม่บางทีก็คือช่วงที่อากาศร้อน

แล้วไฟจะไหม้เฉพาะวัสดุที่ทำจากพลาสติกด้วย
เขาลองสังเกตดูไงมันไหม้บ่อยมากเหลือเกิน

จะมีกลิ่นมาก่อนครับ
มันจะมีกลิ่นมาก่อนแล้วเราก็จะตามกลิ่นไป
พอไปถึงมันก็จะเกิดเป็นฟันก่อน
เป็นควันค่อยมีแล้วก็มันจะเกิดเป็นไฟลุก

แล้วก็พอลุกวัสดุตรงนั้นแล้วก็จะเป็นไฟสีเหลืองแล้วก็ลุกใหญ่
ครับที่เห็นเยอะที่สุดคือลุกที่นอนครับ
ไหม้ขึ้นหลังคาเลยไหม้ทั้งห้องเลยครับ
ใช้เวลาดับประมาณเกือบยี่สิบ
นาทีครับ มาจากบ่อบาดาลด้วยหรือเปล่าหรือว่าคิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร ก็
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ชัดและไม่ฟันทงครับ
ผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถ มาตรวจสอบพื้นดินได้
มี แหล่งก๊าซอะไรที่ว่าที่สามารถเกิดประจุไฟได้ ครับ

พอไหม้แล้วมันจะเป็นจุดอย่างนี้ครับก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับ
เพราะว่าโดนน้ำดับอะไรเข้าไปด้วยนะครับเสื้อพ่งเสื้อผ้า
เสาบ้าน เครื่องนอนนะครับ ตู้เย็นอะไรพวกนี้ไหม้หมดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนอกจากดูบ้านของนายเสถียรแล้ว
ก็เลยไปหาคุณป้าที่อยู่บ้านข้างนะครับ
คือข้างมีอีกสองหลังที่โดนเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวฟังที่คุณป้าเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
เป็นเดือนแล้วค่ะไม่นึกว่ามันจะมาถึงบ้านเรา แค่ว่ากับบ้านเขาก็เป็นทุกข์กับน้องพอแล้วมาถึงบ้านเรายิ่งเป็นทุกข์หนักมากเลยค่ะ ไม่ได้กินได้นอนต้องคอยเฝ้าระวังมันจะไหม้ตรงนู้นตรงนี้บอกไม่ได้ค่ะว่าจะไหม้ตรงไหน เดี๋ยวก็ปุ๊บปั๊บตรงนู้นปุ๊บตรงนี้ก็วิ่งกันบ้านนู้นบ้านนี้คอยช่วยกันดับอยู่
ที่เห็นกับตาเลยที่นั่งนั่งจ้องอยู่อะค่ะมันจะเหม็นก่อน
แล้วก็ไฟก็ลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
เชื่อว่าไม่ใช่เกิดจากคนแน่นอน
ตีตายกระทืบตายเลยค่ะไม่เอาไว้หรอกค่ะให้ไหม้บ้านแบบนี้มันเหนื่อยใจตายแล้วอะค่ะเนี่ย
จะไปทำมาหากินอะไรก็ทำไม่ได้ค่ะ เรานั่งเป็นทุกข์
จะนอนงีบกลางวันก็งีบไม่ได้ เพราะว่า ไฟมันจะไหม้ตรงไหนไม่รู้
นี่ป้าบอกเอาตายเลยนะคุณเขียนมาสอนถ้ารู้ว่าเป็นคนนี่เอาตายเลยนะ
คือวันวันต้องมานั่งเฝ้าว่าไฟจะลุกตรงไหนในบ้านเนี่ยอ่า
นี่แค่สามหลังนะ หลังที่สี่ครับ ค่ะเดี๋ยวมีหลังที่สี่
ระแวกเดียวกันไม่ติดกันโดนเหมือนกันครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าหนักที่สุดคือวันที่สิบพฤษภาคม
ไหม้ในห้องเก็บของอยู่ในบ้านขณะนั้นไม่อยู่บ้านด้วยนะ
อ่าปิดบ้านไว้พอกลับมาเนี่ยโอ้โห
พบว่าโชคดีเพื่อนบ้านเห็นมาช่วยกันดับไฟ
บ้านเรา อยากให้เล่าวินาทีที่รู้ว่าบ้านตัวเองถูกไฟไหม้ให้ฟังหน่อย
มันจะเป็นลมอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมาบ้านเราไง
ปกติเราเห็นแต่ไหม้บ้านข้างคนนู้นมาคนนี้มาเราก็ไม่ได้สนใจ
เราก็ว่า ไม่น่าจะมา เพราะว่าบ้านบ้านแม่น่ะเขาเกิดมานานแล้ว
ไหม้อยู่เรื่อยเราก็เห็นเดี๋ยวเขาก็ขนของมาทิ้งขนของมาทิ้งขนของมากอง
เราก็คุยกับสามีว่าเฮ้ยตัวเอง มันจะมาบ้านเราไหม
สามีก็บอกว่าอุ้ยถ้ามามันคงมาแล้วล่ะคงไม่น่าจะมา
อยู่มาอยู่มาก็ไปไปติดบ้านพี่ผัว อีกหลังนึง
บ้านหลังนั้นไหม้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาบ้านหนูเลย โอ้โหไหม้ต่อ ต่อกันมาเรื่อยๆรวมสี่หลังละ ครับใช่

เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับลองบอกเราหน่อยนะ
เอาแบบที่ไม่ใช่ว่าที่สุดสรุปแล้วคือคนจุดนะหรือว่าท่านยังมีปริศนาแถวบ้านท่านอยู่
บอกบอกเราหน่อยนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามพี่น้อง
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ก็ไปตรวจสอบสภาพความเสียหายอะไรด้วยนะครับ
แล้วก็ไปเฝ้าติดตามการเกิดเหตุไฟไหม้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แต่คาดว่าอาจจะมาจากก๊าซที่อยู่ใต้ดินก็เป็นได้
คือที่เรามารอดูรออยู่นานไหมแล้วก็เห็นเป็นเหตุการณ์ยังไง ก็เป็นลักษณะ
ว่าผมเอาหมอนนะครับเอาหมอนเนี่ยไปวางบนเตียงเหล็ก
ซึ่งอยู่ในห้อง ห้องหนึ่งในบ้านนะครับแล้วก็เฝ้าดูประมาณสักสิบนาที
มันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจากข้างๆนะครับ ไฟไหม้ขึ้นมาจากข้างๆ
ที่ในห้องนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่ หน้าต่างปิดหมดเปิดแต่ประตู
ผมก็อยู่หน้าประตูแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเองก็บอกว่าไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้แล้วก็มีพวกนักข่าวมีชาวบ้านอะไรก็เข้ามาดูกัน
แล้วก็ช่วยกันดับไฟ อุณหภูมิในห้องตอนนั้นเป็นยังไงคะท่าน
ข้างร้อนอบครับเพราะว่าปิดหน้าต่างหมด
แล้วก็วันนั้นอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับก็ทำให้เกิดไฟ
ลักษณะการเกิดก็เกิดเป็นดวงดวงจากจุดเล็กๆเหมือนคล้ายๆแบบเป็นขนาดเท่าปลายนิ้ว
แล้วก็ขยายเป็นวงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือไม่ได้เกิดแบบลุกลามเหมือนกับลักษณะของการเกิดไฟไหม้

ในมุมมองของท่านท่านเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ?
ส่วนของผมณตอนนี้คือถึงผมไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์
แต่ผมเองผมมีความเชื่อว่าน่าจะเกิดจาก การ์ดอย่างหนึ่งอย่างใด
หรือฝุ่นหรือว่าสารเคมีตัวหนึ่งตัวใดที่มันอยู่จากใต้ดิน
จากกรณีที่เจ้าของบ้านเนี่ยเจาะบ่อบาดาล อืม
เขาเคยเจาะบ่อบาดานสองบ่อไงสี่สิบเมตรกับหกสิบเมตรแต่ไม่เจอตาน้ำอะไรเลย
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะเจาะลงไปแล้วมีก๊าซอะไรอยู่ใต้ดินหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีฝุ่นมีดินอะไรสีดำอะไรมันปลิวอะไรเข้ามาอย่างนี้
ก็ไม่แน่ใจนะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับต้องรอผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่ง
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณระวีการแก้ววิจิตรตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้คุณเขียนมาสอน
เดี๋ยวจะรอดูไปเรื่อย ใช่ ว่ามันจะไหม้อีกไหม นะ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแน่รอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบด้วย
ค่ะซึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเฝ้าดูล่ะแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานในพื้นที่ที่จันทบุรี
เขาก็จะไปตรวจสอบร่องรอยไฟที่ไหม้ด้วยว่ามันเกิดจากอะไรยังไง
วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนบ้านหลังนี้เดี๋ยวมีคืบหน้าแล้วบอก